เดี๋ยวจะพาไปอีกหนึ่งที่นะครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดระยอง
เดี๋ยวอันนั้นยองระยองเอาขึ้นมาขึ้นมาก่อน
แต่จะพาไปกินใครที่ชอบทานกุ้ยช่าย

แล้วขายดิบขายดีมากวันหนึ่งเป็นหมื่นเลยนะ

แต่รายได้เขาไม่ธรรมดาเพราะตอนนี้โอ้โห
บอกเลยว่าของเขาเนี่ยขายดิบขายดีมาก
ทอดก็มีแบบนึงก็มีน้องใบตอง
ที่บ้านขนมกุยช่ายคุณนุษย์นะครับ
ที่ตลาดเก่าเทศบาลนครระยองจังหวัดระยอง
ร้านนี้อย่างที่บอกครับอร่อยขึ้นชื่อลือชา

ไม่ว่าจะเป็นแบบนึ่งหรือว่าแบบทอด
เพราะว่าอะไรรู้ไหมกุยช่ายของเขาเนี่ย
แป้งเนื้อเนียนเหนียวนุ่มหนึบ
ถ้าแบบทอดก็กรอบนอกนุ่มใน

แล้วน้ำจิ้มของเขาโอ้โหเข้มข้นมาก
อร่อยกลมกล่อมกำลังดีทำให้ใครที่ได้มาลองแล้ว
ติดอกติดใจกันเป็นแถว
แล้วก็อย่างที่ผมบอกมียอดขายวันละเป็นหมื่น

เนี่ยครับคุณอาริสาเกียรติถาวรชัยเจ้าของร้าน
เธอก็เล่าว่าเคล็ดลับความอร่อยของขนมกุยช่ายของเธอ

ซึ่งต้องใช้ความพิถีพิถันในการผสมแป้ง
และใช้เทคนิคพิเศษในการนวดแป้ง
นี่เห็นไหมใส่ใจทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดนะ
ครับไส้ไส้เป็นยังไง

เอาให้เยอะเท่าที่จะพอห่อได้นะ
แล้วก็ทำให้ไส้ที่ปรุงเนี่ยต้องรสชาติไม่เหมือนใครด้วย
อย่างเช่นไส้ผักรสชาติก็จะไม่ฉุนแต่จะหวานหอมเนื้อผัก

เขาจะเน้นความเป็นรสชาติแบบไทยก็ใส่อะไรลงไป ใส่อะไร
เห็นนี่สีส้มคือกุ้งแห้งผสมกับหน่อไม้ผัดลงไป
ใช่ครับส่วนไส้เผือกใครชอบทานไส้เผือก ใครชอบเผือก
เผือกทั้งมันพอเคี้ยวไปเคี้ยวมันติดเหงือกเคี้ยวเผือกกิดติดฟัน
คุณผู้ชมลองไปทานกันดูเพราะว่าไส้เผือกเนี่ยนะที่ใส่มันม่วงลงไปเนี่ย

ก็ทำให้ความหวานของมันม่วงมันแทรกซึมลงไป ในเนื้อ เผือก อ๋ อ
ช่วยให้มีรสชาติที่กลมกล่อมนั่นเอง
อยากกินอยากกินขายอยู่ที่กล่องละสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ความอร่อยแบบนี้ก็คือสามกล่องร้อยบาท
ถ้าจะไปซื้อกันเขามีโปรโมชั่นนี้อยู่นะครับ
ไปทานกันได้นะแล้วก็โทรไปสั่งจองกันได้ด้วย
หมายเลขโทรศัพท์เอาขึ้นให้แล้วนะครับ
เขาบอกว่าขายทุกวันไม่มีวันหยุดอยู่ที่จังหวัดระยอง
ขายที่ตลาดเก่าเทศบาลนครระยองนะจ๊ะ จ้า
คือใครอยากจะทานแบบทอดก็ได้แบบนึ่งก็ได้แล้วก็มีให้เลือกหลายไส้เลย
ทั้งเผือกอร่อยดี พูดไม่ได้ มันติดฟันอยู่พูดไม่ได้ ติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน เอาไปลองทานกันดูเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็เห็นได้ชัดเลยนะว่าอร่อยแน่นอน

คือบางทีเนี่ยเราทานกุ้ยช่ายเรารู้สึกว่าถ้าแบบไส้มันแน่นทะลักมากจนแป้งมันแตกอะ
มันจะไม่น่าทานนะคืออันนี้คือไส้มันเยอะด้วยแล้วแป้งเขาเหนียวนุ่มด้วย
มันแบบกัดเข้าไปแล้วมันแบบพอดีอะแล้วมันก็มีกลิ่นหอมแล้วก็ความหวานของผักในไส้
กินกุยช่ายเนี่ยนะครับ ดีมันถ้ารู้แล้วว่าติดเหงือก แต่ที่บอกเนี่ยก็คือดีหมดทุกอย่างไม่ดีอยู่อย่างเดียวตอนยิ้มอะ ติดเหงือก ค่ะอย่างเดียวคือ
คุณยิ้มเกษตร เกษตรอินทรีย์ด้วย เขียวทั้งฟันเลย